คนร้ายทูพีชที่ปีนรั้วน่ะ

อันนี้คุณผู้ชมดูกันเลยก็แล้วกัน
จากเหตุการณ์ที่เราเสนอข่าวไป

สาวประเภทสองหรืออะไรประมาณนี้ใช่ไหม ผู้หญิงเลยครับคุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชมครับนี่แหละครับตำรวจชุดสืบสวนนะฮะ ผู้หญิงจริงๆ
ตำรวจสืบสวนสพช้างเผือกไปจับเธอได้เอาดูตอนจับก่อนนะ

นางสาวสุภานีอุประเสนหรือว่านิวอายุสามสิบหกปียึดของกลางชุดนี่แหละชุดที่เธอชอบนะสวมใส่ขณะก่อเหตุ
ขโมยของที่บ้านในถนนโชตนาซอยแปดตะบนช้างเผือกเมื่อสิบเอ็ดธันวาคมได้อะไรไปบ้าง
ไอโฟน พาวเวอร์แบงค์ เงินตราต่างประเทศนาฬิกาเสื้อผ้าแล้วหนีไป นี่แหละฮะที่ปีนเข้าไป ค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นเพียงวันเดียวนะนิวเนี่ยนั่งรถโดยสารไปสารพีแต่งตัวแบบนี้เลย
แต่งตัวคล้ายกันเลยนะครับไปงัดประตูหน้าต่างร้านวัสดุก่อสร้างที่สารพี
จะไปเจอเหล็กดัดเปล่าเจอทางตันเนี่ยเจอเหล็กดัดปั๊บเข้าไม่ได้ไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไป
นิวสารภาพบอกเข้าไปรักทรัพย์จริงนั่นแหละที่ที่ช้างเผือกอะนะนะครับ
ก็เอาไปขายได้เงินมาก็เอามาใช้จ่ายมาเช่าโรงแรมคืนละสามร้อย
คือเธอมาจากเชียงรายมาเที่ยวเชียงใหม่สัปดาห์นึงแล้วไม่มีงานไม่มีเงินก็เลยลักทรัพย์ไง
ปกติเราเราเสพยาไหมถามหน่อย เราเสพยาแบบไหน เป็นเม็ดหรือ

สงสัยจริงเพราะไม่มีใครก่อเหตุในชุดนี้ใช่ไหม
ฮะเธอบอกเธอชอบแบบนี้
ถูกตั้งข้อหารักทรัพย์ในเคหาสถานครับ

เนื่องจากมีประวัติก่อเหตุลักษัพในท้องที่อื่นด้วยนะครับ
เฉพาะสพช้างเผือกเนี่ยนะห้าครั้ง
แล้วเคยต้องโทษคดียาเสพติดมาแล้วหนึ่งครั้งครับ
แต่ว่าชุดลักษณะนี้ก็เชื่อมโยงจนสามารถจับกลุ่มได้ในที่สุดนะ
เพราะว่าก่อเหตุในจุดอื่นด้วยถึงห้าครั้งค่ะ